ต้นไม้เนี่ยที่หลายคนเขาชอบปลูกกันในตอนนี้แล้วมันเอาไปขายทำราคาได้ดี

ก็คือต้นกล้วยด่าง

กล้วยด่างมันมีราคาแพงแต่สุดท้ายคนที่เขาซื้อมาไปเจอกับอีกคนนึง
พลาดท่าล้มทับใส่กล้วยด่างราคาแพงอะครับ
ย

เล่าสิคะเกิดอะไรขึ้น
พระเจ้าช่วยกล้วยหัก

ต้นนี้ค่ะ

แล้วล้มทับลงไปต้นกล้วยต้นนี้
ราคาเป็นแสนนะครับ
โอ้โหทีมข่าวของเราเลยต้องรีบลงพื้นที่ไปดูเลย ครับโอ้ตาย

ไปยังพื้นที่
หมู่สี่ตำบลงิ้วราย
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม

ไปดูกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้เห็นกับตา
ไปถึงบ้านเขาเลยก็คือนายภูวเดชบารมีธนทร
อายุ สามสิบห้า ปี
เจ้าของคลิปนี่แหละครับที่เขาโพสต์เอาไว้
นี่ไงเจ้าของต้นกล้วยเดินออกมาแล้ว
เดินมาแบบอาดอาดมาเลย
มาคนไหนเป็นนักข่าวมาเดี๋ยวผมจะเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟัง
วันนั้นคือวันที่สิบห้าตุลาคม
ตอนนั้นเนี่ยน้องชายของเขา
น้องชายแท้พลาด
ก้าวพลาดพอดีขามันอ่อนแรง

ก็เลยไปทับกับต้นกล้วยด่างพันธุ์ด่างแดงอินโด
ผมไม่รู้ว่าผมพูดถูกป่ะนะมันน่าจะต้นด่างด่างแดงไหม

ถ้าเรียกสั้นก็กล้วยแดงอินโดก็ได้

เขาบอกว่าเอาราคาที่เขาซื้อมานะ
เขาซื้อมาสองแสนบาท

เหตุการณ์นั้นตัวคนที่ทำต้นกล้วยหักที่ล้มทับต้นกล้วย

ตัวของน้องชายที่ทับต้นกล้วยเขาก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
ก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
เอางี้รุ่งเช้าอีกวันพอไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ตัวน้องชายคนนั้นเขามาขอโทษแล้วนำเงินมาสามหมื่น
แล้วเขาสัญญาเลยนะ เดี๋ยวจะหาที่เหลือมาชดใช้ให้ครบครับ ว่า
แต่อย่างนี้ตัวเจ้าของต้นกล้วยเขาบอกว่าเฮ้ยน้องไม่เป็นไร
ใจใจกันไปเลยไม่ได้โกรธแล้วไม่เอาเงินด้วย
เขาบอกว่าเฮ้ยมันคืออุบัติเหตุน้องเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้
เอางี้มันเป็นเหตุสุดวิสัยไม่คิดเงินไม่เอาตังค์
น้องก็เลยบอกขอบคุณนะครับพี่ครับแล้วก็เดินถอยหลังเอ้าไปทับอีกสองสามต้น
แล้วเขาบอกเออไม่เป็นไรไม่เอาเงินเอาตังค์แต่ไม่ต้องมาให้เห็นหน้าแล้วได้ไหม ไป
เล่นแซวเล่นแซวเล่นคือต้องบอกแบบนี้ว่าต้นกล้วยเนี่ยนะ
โดยเฉพาะไอ้กล้วยด่างที่มันมีมากมายหลายสายพันธุ์ราคามันแพงมากเลยใช่ไหมน้องใบตอง
ก็แพงอะคุณแต่ว่าราคามันก็ขึ้นลงตามตลาดแหละก็ต้องคอยแบบว่าสังเกตราคา
เพราะว่าการลงทุนกับการปลูกต้นไม้มันก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน
แต่ทีนี้มันไม่ได้มีความเสี่ยงกับการลงทุนในการขายอย่างเดียว
คนที่ปลูกไว้ก็มีความเสี่ยงว่าจะโดนขโมยต้นจะหายไป